สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันคริสต์มาสอีฟแบบนี้พี่น้องทางปากใต้
ยังพอมีเวลาเตรียมตัวนะคะนำของมีค่าสิ่งของสำคัญ
ยกขึ้นที่สูงนะคะหากเกิดน้ำท่วมจะได้หนีได้ทันค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะเตรียมหยูกยาให้พร้อมถ้าเกิดมีการอบพยพค่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้นะคะพี่น้องทางปากใต้
อาจจะต้องเผชิญกับฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งปัจจัยหลักนะคะสองอย่างที่ทำให้ฝนตกหนัก
ในภูมิภาคภาคใต้ของประเทศไทยของเรานะคะ
ก็คือหย่อมฝนค่ะคุณผู้ชมที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะห่อมฝนนี้คือการสลายตัวของพายุกรอวานค่ะ
แล้วก็ยังมีมรสุมฝนประจำฤดูร่วมด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
คือชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงนราธิวาสสงขลาระนองปัตตานีพังงาและยะลาค่ะ
หลังจากนี้นะคะพี่น้องปากใต้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ
พื้นที่ภาคใต้ระวังฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม
ยังมีจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
หลังจากนี้เตรียมของให้พร้อมอย่างที่บอกไปนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านซานต้า

ที่ตอนนี้นะคะซานต้ากำลังเตรียมของขวัญให้เด็กๆในคืนนี้
ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบเก้าองศานะคะ
ซึ่งภูมิภาคเล็บแลนด์ที่อยู่ของซานใต้เนี่ย
ตั้งอยู่ที่ละติจูดเหนือที่สุดของโลกค่ะ
แล้วก็จะมีอุณหภูมิลดลงเรื่อยหลังจากนี้ด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ